สำหรับภาพยนตร์ที่ถูกพูดถึงเป็นวงกว้างเลย

โดยเฉพาะหนึ่งในนักแสดงของเรื่อง

พี่ตูนมาแอบแอบอยู่หลืบไหนหรือเปล่า เพราะว่า ยังไม่ เห็นใช่นั่นเองนะ คะก็พี่ตูนติดภารกิจค่ะ ไม่ได้ มาแต่ส่งดอกไม้มาให้ อืม
ไม่ได้ไปร่วมแสดงความยินดีกับก้อยด้วย แต่ว่านั่นแหละอย่างที่พี่แจ็คบอกมาว่าส่งดอกไม้ให้เป็นกำลัง
ใจด้วยส่วนจะมีของขวัญอื่นแอบติดไม้ติดมือมา
เพิ่มหรือเปล่าเดี๋ยวไปถามก้อยค่ะ เซอร์ไพรส์อันนี้เซอร์ไพรส์จริงๆ เพราะว่าแบบ เราไม่คิดว่าเขาจะ

เขาจะรู้อยู่แล้วว่าโอเควันนี้เรามีแถลงข่าวนะ

คือเขาก็แค่อยากจะแสดงความยินดีกับเราอะไรอย่างนี้
เพราะว่าเขาก็รู้ว่าตัวก็เอง

แสดงหนังมานานเป็นใจกัน

แล้วก็รอลุ้นแล้วกันว่าพี่ตูนกับคุณก้อยเนี่ย